ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมใครหิวยกมือขึ้น ยกมือ
ไปค่ะจะพาไปชิมจ้อปูเจ้าเด็ดในจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าไม่ใช่จ๋อปูธรรมดานะ
แต่เป็นจ้อปูก้อนไส้ทะลักติดตามกันเลยกับช่วงตลอดกิน
ว้าว
โอ้โหสุดยอดเห็นปูเป็นก้อน
อันนี้คือแบบสุกแล้วผ่าออกมาก็ยังเป็นก้อนอยู่เลยนะคะ
นี่คือจ้อปูเจ้าเด็ดเจ้าดังแห่งเมืองชนบุรีนะ
เมนูโจ๊ปูไส้ทะลา
ตอนนี้น้ำลายดิฉันทะลักออกมาแล้วนะคะ

จริงชื่อร้านเขาก็คือร้านกับข้าวกับปู
เป็นร้านที่ขายจ้อปูไส้ทะลักนะ
จำชื่อร้านนะถ้าจะไปซื้อจ้อปูไส้ทะลักนี่
ไปซื้อที่ร้านกับข้าวกับปูได้นะคะ
อยู่ที่ถนนบางแสนสายล่างตะมนต์แสนศุกร์อำเภอเมือง

ร้านของเขาเขาบอกว่าเขาจะเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ
จับมาจากทะเลแบบสดเมื่อกี้เห็นออกเรือประมงไปเลยนะคะ
เนื้อปูที่นำมาใช้เนี่ยจะเป็นส่วนของกัญเชียงปู

ใช่ไหมมาเป็นก้อนหวานฉ่ำด้วยเพราะว่าสดนะคะ
พอได้เนื้อปูกัญเชียงมาแล้วเนี่ยนะเอามาคัด

กินมันจะสากเคี้ยวเจอกากแล้วมันจะหมดอรรถรสในความอร่อย
เขาก็ต้องเอากากมาแยกออกเพื่อให้ลูกค้าทานได้แบบสบายใจ

จากนั้นก็นำเนื้อปูไปห่อกับไส้จ้อที่เตรียมเอาไว้
ใส่เนื้อปูก้อนก้อนเท่านิ้วโป้ง
ใส่เยอะด้วยใส่แน่นด้วยแล้วก็เอาไปมัดขึ้นรูปให้เป็นรูปจอ
สวยงามแล้วไปทอดให้ลูกค้าได้ทานกันไป
สำหรับราคาของจ้อปูไส้ทะลัก
จะอยู่ที่เส้นละสองร้อยสี่สิบบาท
มีทั้งหมดห้าลูกห้าลูกใหญ่ๆเลยนะ อ่า
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นด้วยนะคะ
ใครที่อยากลองชิมจ้อปูไส้ทะลักแบบนี้
หรืออยากจะลองดูเมนูอื่นของเขาก็แวะกันไปได้ที่ร้าน
กับข้าวกับปูจังหวัดชนบุรี
หรือว่าติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
ใครจะสั่งจองล่วงหน้านะหรือจะออเดอร์ไว้
หรือจะซื้อไปเป็นของฝากติดไม้ติดมือก็ได้หมดเลยนะคะ
โอ้โหเห็นแค่ออกเรือไปนี่ก็รู้เลยว่าปูสดจริง
ดูเนี่ยวิธีการที่เขาแบบว่าแกะปู
แล้วเอากัญเชียงออกมาแล้วก็แยกกาก
เอาจริงนะดิฉันแกะปูกันเชียงไม่เคยได้อย่างนี้เลย
ตุ้มเป๊ะติดซอกเล็บนี่แหละค่ะคุณ

แต่ว่าถ้าใครอยากกินง่ายแบบนี้ลองดูนะน่ากินจริงเลยนะ